กับผมนายคุณากรปรีชาชนะชัย
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
จังหวัดสุรินทร์พรรคเพื่อไทย
ผมขอใช้สิทธิ์ในการอภิปราย
ยติที่เปิดโอกาสให้อภิปรายทั่วไป
เพื่อสักถามข้อเท็จจริง
หรือเสนอแนะปัญหาต่อคณะรัฐมนตรี

จากที่เพื่อนสมาชิกได้อภิปราย
ตั้งแต่เมื่อวานหลากหลายประเด็นนะครับ
ซึ่งชี้ให้เห็นว่า รัฐบาลภายใต้
พลเอกประยุทธ์จันโอชานั้น
บริหารงานบนคราบน้ำตาของพี่น้องประชาชน
ทำให้พี่น้องประชาชน จมอยู่บนกองทุกข์
ทำให้ประเทศจมอยู่บนกองหนี้
ยิ่งรัฐบาลนี้อยู่นานเท่าไหร่
ยิ่งทำให้คนไทยจนลงจนลงไปเรื่อยครับ

ที่ทางรัฐบาลได้เปิดให้ลงทะเบียนบัตรคนจน
หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
เพิ่มขึ้น ยี่สิบ ล้านใบ
รัฐบาลทำเหมือนมีความภาคภูมิใจครับว่า
จะได้แจกบัตรคนจนเพิ่มขึ้น ยี่สิบ ล้านคน

ประเทศไทยมีคนจนเพิ่มมากขึ้น ยี่สิบ ล้านคน
สะท้อนให้เห็นถึงความล้มเหลวของการบริหารงาน
ภายใต้พลเอกประยุทธ์จันโอชา
ตลอดระยะเวลาเจ็ดปีที่ผ่านมา

มีคนจนในประเทศไทยเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดแปดห้า ล้านคน

คนจนในประเทศไทยเพิ่มขึ้นมาอีก
จากตามรายงานของสภาพัฒน์
ที่รายงานว่าเศรษฐกิจขยายตัวได้เพียง สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ

กำลังจะบอกว่า คนจนในประเทศไทยเพิ่มขึ้นมาก่อนสถานการณ์โควิดอีกนะครับ
แล้วพอเกิดสถานการณ์โควิดปีหกสามถึงปีหกห้า
คนจนในประเทศไทยก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ผมจึงอยากเสนอแนะทางรัฐบาลครับว่า
วันนี้ ท่านต้องสร้างงาน สร้างอาชีพ ให้แก่พี่น้องประชาชน
ให้พี่น้องประชาชนมีรายได้ที่ถาวรครับ
ให้มีความมั่นคงมากกว่าการที่ท่านเอาเงินไปแจกให้แก่พี่น้องประชาชน

จริงอยู่ครับที่ทางรัฐบาลกู้เงินมา
เพื่อใช้ในด้านการแพทย์ สาธารณสุข
กู้เงินมาเอามาใช้ในการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม
และสุดท้ายครับ เอามาชดเชย เยียวยาให้แก่พี่น้องประชาชนที่ด้อยโอกาสและลำบากครับ
วันนี้ต้องยอมรับความจริงครับว่า
ทางรัฐบาล เยียวยาให้เงิน พี่น้องประชาชนไม่ครอบคลุมทุกกลุ่มทุกอาชีพครับ
ผมขอยกตัวอย่าง เช่นกลุ่มคนเลี้ยงช้างที่ตกงานครับ
ตั้งแต่ปีหกสาม จนมาถึงปัจจุบันนั้น
รัฐบาลไม่ได้ให้ความสำคัญกับกลุ่มคนกลุ่มนี้
คนเลี้ยงช้างถือเป็นกลุ่มอาชีพอิสระนะครับ
ผมพยายามเรียกร้องส่งเสียงร้องแทนพี่น้องกลุ่มคนกลุ่มนี้
ตั้งแต่การอภิปรายงบประมาณปีหกสี่
จนกระทั่งได้หาลือในสภาผู้แทนราษฎร
ถึงเงินเยียวยาให้แก่กลุ่มคนเลี้ยงช้าง

ในเรื่องเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ของช้าง
จนกระทั่งครับ ได้เอาเรื่องนี้เข้าสู่กรรมาธิการการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
เพื่อหาแนวทางในการช่วยเหลือกลุ่มคนเลี้ยงช้างที่ตกงาน
รวมไปถึงผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ครับ
และกรรมาธิการก็ได้มีข้อสรุปว่า มีมติจากที่ประชุมให้ส่งเรื่องนี้ถึงนายกรัฐมนตรี
ตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้วครับ
ข้อเรียกร้อง ข้อแรกครับ
หนึ่งในเรื่องการจัดหาที่ดิน
เช่นป่าชุมชน ป่าเสื่อมโทรม ให้ช้างได้อยู่ชั่วคราวครับ

และช้างก็กลับมาอยู่พื้นที่จังหวัดสุรินทร์ครับ
และก็จังหวัดใกล้เคียงคือบุรีรำและศรีสะเกษ
วันนี้ช้างกลับมาเป็นจำนวนมาก

รวมกระทั่งพอช้างกลับมาเยอะแล้ว
วันนี้ครับสิ่งที่ตามมาก็คือ
การขาดแคลนในเรื่องอาหารของช้าง
ช้างหนึ่งเชือกกินตามน้ำหนักตัว สิบเปอร์เซ็นต์ ของช้าง

วันนี้เราเลยเสนอให้ว่า
ต้องหาที่ดิน เพื่อ สร้างแหล่งอาหารให้ช้าง

วันนี้ตามปางช้างต่าง
ทั่วประเทศไทยได้รับผลกระทบครับ
ตั้งแต่อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวมีปัญหา
นักท่องเที่ยวไม่ได้มีเหมือนเดิม
นักท่องเที่ยวตอนนี้ลดหายไปค่อนข้างเยอะครับ
ถึงแม้วันนี้เราจะเปิดประเทศแล้ว
แต่ธุรกิจการท่องเที่ยวเราก็ยังมีปัญหาครับ
วันนี้สภาพคล่องก็มีปัญหา
จึงร้องเรียนไปถึงทางรัฐบาลครับว่า
ในเรื่องนี้ควรจะกลับมาทบทวนครับ

ในการปรับปรุงกฎระเบียบ
ที่สามารถให้แก่กลุ่มคนเลี้ยงช้างได้ถูกพิจารณาและเยียวยา

ผมเรียกร้องไปทุกช่องทาง
ขณะนี้ยังไร้วี่แววในการช่วยเหลือครับ
เท่ากับว่าวันนี้สิ่งที่สะท้อน บอกทางรัฐบาลไป
รัฐบาลไม่ได้ฟังเสียงจากพี่น้องประชาชนครับ
รัฐบาลไม่ได้มีความจริงใจในการแก้ปัญหาครับ

ก็ได้ข้อสรุปจากภาพทั้งหมดที่เห็นอยู่นี่นะครับ
ว่าท่านนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยนั้นท่านเป็นคนรักสัตว์ครับ
เพราะท่านเดินขึ้นเหนือร่องใต้ ท่านก็ทักทายสัตว์เกือบทุกจังหวัดนะครับ
ท่านไปปัตตานีท่านทักทายปูทะเล ท่านไปภาคเหนือแม่ฮ่องสอนท่านทักทายแกะครับ
จนกระทั่งท่านไปภาคตะวันออกท่านยังทักทายงู
แม้แต่ออกไปนอกประเทศ ท่านยังไปทักทายม้าต่างแดนได้
แต่ท่านลืมอะไรไปครับขอสไลด์ถัดไปครับ
ท่านกลับไม่ได้ใส่ใจ สัตว์คู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทย
ละเลยสัตว์ประจำชาติไทย ท่านเห็นน้ำตาของช้างไหมครับ
ท่านเห็นความลำบากของพี่น้องควานช้างไหมครับ
ถ้าหากท่านไม่มีโอกาสท่านไปทักทายทั้งจังหวัดสุรินทร์บ้างนะครับ
แต่ผมคิดว่าท่านคงไม่ได้รู้สึกอะไร
เพราะว่าสองปีที่ผ่านมาท่านไม่ได้ทำอะไรสักเรื่องครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ อีกหนึ่งความล้มเหลวในการบริหารจัดการของทางรัฐบาล
ในการแพร่ระบาดของโรคลัมปิสกิน
ตั้งแต่เดือนมีนาคมปีหกสี่
ต้องยอมรับครับว่า ทางรัฐบาลมีความล่าช้าในการจัดหาวัคซีน
มีความล่าช้าในการจัดหายารักษาครับ
การนำเข้าวัคซีนล็อตแรก หกหมื่น โดส
รอบที่สอง สามแสนโดส
รวมไปแล้ว สามแสนหกหมื่น โดสครับ
ทั้งที่ประชากรโคและกระบือในประเทศไทยเจ็ดล้านสี่แสนแปดหมื่นตัวครับ
คิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้ว สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ แบบนี้มันจะเพียงพอเหรอครับ
มันจะสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ได้อย่างไร
วันนี้จึงสร้างความเสียหายไปทั่วประเทศครับ
พี่น้องเกษตรกรได้รับผลกระทบจากโรคลัมปิสกิน
เมื่อสัตว์เป็นโรค พี่น้องเกษตรกร ก็ขาดรายได้ครับ
วันนี้มาดูจากสถิติการแพร่ระบาดทั่วภูมิภาค
กระจายไปทั้งหมด หกสิบแปด จังหวัด
สัตว์ที่ตายทั้งหมด หกหมื่นสามพันสี่ร้อยแปดสิบ ตัว
นี่คือข้อมูลล่าสุดจากวันที่สิบสี่นะครับ
วันนี้ จังหวัดที่ขอรับความช่วยเหลือทั้งหมด สี่สิบเก้า จังหวัด
เป็นเกษตรกร
แปดพัน กว่าราย
โคกระบือล้มตาย หกหมื่นสี่พันเก้าร้อยสิบสาม ตัว
เงินที่ภาครัฐจะต้องชดเชยให้คือ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเอ็ด ล้าน
วันนี้เช็คข้อมูลแล้วชดเชยไปที่ ยี่สิบแปด จังหวัดจาก สี่สิบเก้า จังหวัด

อย่างวันนี้จังหวัดสุรินทร์เป็นจังหวัดต้นๆ
ที่เสียหายหนักจากโรคลัมปีสกินครับ
พี่น้องเกษตรกรเดือดร้อน ห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด ราย
โคกระบือล้มตาย ห้าพันหกร้อยสามสิบเก้า ตัว
คิดเป็นตัวเลขคือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้านที่จะต้องชดเชย
แต่วันที่สิบสี่ที่ผ่านมาครับ
อนุมัติรอบแรกเป็นเงินสิบล้านบาท
คิดเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ ของยอดทั้งหมดครับ
และท่านทำอย่างนี้กับทุกจังหวัด

ผมจึงต้องตั้งคำถามผ่านท่านไปยัง
ท่านประธานไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับว่า
เมื่อไหร่พี่น้องจะได้เงินตรงนี้ครบเต็มตามจำนวน

ธกสก็ทวงเขาเขาก็สาหัสครับ
เงินส่วนนี้จะเป็นเงินที่ต่อลมหายใจให้แก่พี่น้องเกษตรกร

ผมอยากจะเสนอให้ชดเชยดอกเบี้ยให้พี่น้องเกษตรกรคนไทยด้วย
อย่ามาอ้างเพียงแต่ว่าวันนี้ที่ล่าช้าเพราะว่าต้องแก้ไขเรื่องกฎระเบียบ
ที่ล่าช้าเพราะว่ามีหลายละเอียดรายละเอียดขั้นตอน
รายละเอียด รายละเอียดหลายขั้นตอนในการแก้ไข
วันนี้ครับกระทรวงเกษตรจะต้องรับผิดชอบ
ผมจึงต้องบอกครับท่านประธานครับสุดท้ายครับ
เป็นเกษตรกร ในยุคของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้น ลำบากมากครับ
โควิดก็เป็นโรค สัตว์ก็เป็นโรค สินค้าการเกษตรก็ตกต่ำ ทั้ง
ทั้งที่เกษตรกร เป็นประชากรกว่าครึ่งประเทศครับ
แต่วันนี้ทางรัฐบาลกลับไม่ได้ความสำคัญกลับทอดทิ้งกลุ่มคนเหล่านี้
ถ้าหากแก้ปัญหาไม่ได้ ก็อย่าอยู่สร้างความลำบาก
ให้แก่พี่น้องเกษตรกรไทยอีกต่อไปเลยครับกราบสวัสดีครับ